ทีนี้คุณผู้ชมค่ะมาดูทุกข์ของคุณผู้หญิงคนนี้กันหน่อยนะคะ
ตั้งใจจะไปปลดทุกข์ในห้องน้ำค่ะ
นั่งยองได้ไม่นานค่ะ
งูฉกขานะคะเป็นแผลหกแผลด้วยกันนะคะ
สุดท้ายต้องรีบนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลนะ
ตั้งใจจะไปหาเพื่อนไงที่บ้านเพื่อน
สุดท้ายมาเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ผู้หญิงคนนี้ที่ประสบเหตุชื่อว่าคุณนันทวันอายุสามสิบสองปีค่ะ
คือก่อนเกิดเหตุเนี่ยเธอไปหาเพื่อน
ซึ่งบ้านเพื่อนอยู่ที่หมู่บ้านภูนทรัพย์ตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ
หลังจากที่ไปถึงแล้วนะทักทายเพื่อนพูดคุยกันสักพักหนึ่ง
ก็ปวดปัสสาวะค่ะก็เลยขอเข้าห้องน้ำ
ช่วงนี้นี่เองค่ะที่เธอถูกงูกัดนะฮะ
เพราะว่าขณะที่นั่งยองทำธุระก็มีงูตัวสีดำใหญ่ไม่มากนักนะคะ
ก็โผล่ขึ้นมาจากคอหารฉกเข้าไปที่ข้อเท้าซ้ายเธอ
หกแผลด้วยกันพอกัดเสร็จฉกเสร็จปุ๊บ
งูมันก็มุดหายกลับไปในคอหารตามเดิมนะคะ
เธอเองก็ร้องโอดโอยแล้วค่ะรีบนุ่งกางเกงออกมาจากห้องน้ำ
ก็รีบตะโกนบอกเพื่อนเพื่อนก็รีบนำผ้าขนหนูมามัดขาไว้
กันพิษเนี่ยจะแล่นเข้าสู่หัวใจนะคะก็ตามระเบียบนะคะ
แล้วรีบแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบปฐมพยาบาล
กู้ภัยก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จปุ๊บ
รีบนำตัวคุณนันทวันไปส่งโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้เรามีโอกาสคุยกับเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านบอกว่า
เห็นงูตัวนี้โผล่มาหลายครั้งแล้วจากรูท่อน้ำทิ้ง
แล้วก็มีการนำฝามาปิดรูท่อน้ำทิ้งตรงนั้นแล้วนะ
รวมทั้งมีการนำลวดเล็กมาสารเป็นตะข่ายปิดเป็นตะแกรง
พอปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บงูมันก็ไปโผล่ ชักโครกหรือเปล่าเนี่ย
คอหารตรงนี้หรือเปล่านะคะ เป็นซ่วมซึมนะ งูก็เลยมาโผล่ค่ะ
โผล่ตรงนี้ล่าสุดช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าของบ้านบอกว่า
ขณะไปเข้าห้องน้ำก็ไปเจองูโผล่มาจากคอหารแล้วนะ
โอ้โหแต่ตอนนั้นเขาไม่โดนฉกนะฮะก็เลยใช้น้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย
ราดมันลงไปแล้วมันก็ไม่โผล่มาอีกทั้งวันจนกระทั่งคนเจ็บเนี่ยมาหาที่บ้าน
มาหาที่บ้านแล้วก็สุดท้ายโดนฉกค่ะ เจ้าของบ้านบอกว่าเคยสำรวจ
ดูแล้วนะคะคาดว่างูเนี่ยน่าจะมุดมาจากช่องที่มันแตก
จากว่าพื้นที่บ้านเนี่ยมันซุดพอซุดเสร็จปุ๊บมันลักษณะการซุดเนี่ย
ไปกว่า๑เมตรนะคะพอมันแตกเนี่ยงูมันก็โผล่มาตามนั้นหรือเปล่า
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมีการแก้ไขปรับปรุงต่อไปนะคะ